ชายหนุ่มคนหนึ่งโพสต์เฟซบุ๊กประกาศตามหา

เอาไปทั้งหม้อ แม่บอกไอ้หนู ค่ะ

ไปดูนะว่าใช่ไหม มึงเอามาทำอะไรที่นี่ นี่เลยหม้อหม้อกูเลย อือหือ ต้มไก่กู เฮ้ยมึง
มาได้ไงวะมึงขโมยมาได้ไงวะ ห่างจากร้านกูประมาณ
เจ็ดแปดโลมึงเอามาได้ไงที่นี่วะ โอ้ย
มึงอยากให้กูรู้นะเป็นใคร จิตใจมึงทำด้วยอะไรโอ้ย
ได้ นี่จิตใจทำด้วยอะไรเนี่ย คือหม้อยังอยู่ทัพพียัง
ไม่เหลือแล้วค่ะ เหลือแต่เครื่องต้มยำ
แล้วก็น้ำต้มยำเนี่ย เขาอยากให้เราสุขภาพดีหรือเปล่า

เจ้าของหม้อต้มยำ
ไก่นี่เขาก็โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้นะครับความจริงโพสต์ตั้งแต่หายแล้วล่ะ
จนกระทั่งตามมาหาเจอเนี่ยฮะมีคนแจ้งพิกัดบอกเอ๊ะมันใช่หรือเปล่า
ที่ประกาศตามหาหรือเปล่าเนี่ยมันทิ้งอยู่ข้างทางตรงนี้เนี่ย
นี่นะครับ เราก็เลยไปคุยนะฮะกับคุณอดีศักดิ์นะครับ
คุณอดีศักดิ์นะฮะ บ้านอยู่ที่สุรินทร์นะครับทุกผู้ชมครับ
คุณอดีศักดิ์เจ้าของคลิปนะครับบอกว่าวันนั้นน่ะนะ
แม่เนี่ยอยากกินต้มยำไก่ชนไก่ชนด้วยนะเมื่อสองวันก่อนนะฮะ
ก็เลยไปเอาไก่เนี่ยหนักเกือบสองกิโลเนี่ยมาต้มยำไก่ชนให้แม่กิน
หลังจากนั้นก็ไปทำงานตามปกติ วันรุ่งขึ้นคือเมื่อวานนี้
แม่มาถามบอกเอ๊ะตกลงไอ้หนู วางไว้ไหนลูกต้มยำไก่อะนี่ยังไม่ได้กินเลย
คุณอริสักบอกผมก็บอกแม่ไปว่ามันอยู่ที่เตาไงแม่
ถ้าไม่ได้อยู่ที่เตาในครัวตรงนี้นะ อยู่ในบ้านหรือเปล่า
หายังไงก็หาไม่เจอโทรไปหาเมียว่าเห็นหม้อต้มยำไก่ไหม
หรือว่าหมาแถวบ้านมันจะมาเอาไปกิน เอาถ้าหมามาเอาไปกินมันก็ต้องเหลือหม้อสิ ค่ะ
พี่อุ๋ยหมามันจะคาบหม้อคาบทัพพียังไงคะ
คือมันแบบปีนตะกายแล้วแบบหม้อตกลงมาเอาแต่มันก็ต้องเหลือหม้อใช่ไหม
ใช่ อันนี้มันหายไปเลย นี่ฮะก็เลยโพสต์เฟซบุ๊กตามหาหม้อต้มยำไก่
ว่าใครเอาไปแล้วมีเพื่อนเนี่ยแชทข้อความมาบอกบอกเจอหม้ออยู่หม้อนึงนะ
มันอยู่แถวป่าข้างทางเนี่ยใช่หรือเปล่าลองไปดูซิ
คนเจอก็ช่างเจอเนอะ อาจจะเป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนในเฟซบุ๊กไงอยู่แถวบ้าน
แล้วบอกเอ๊ะก็จะมีสักกี่คนที่ตามหาหม้อ คนเจอก็เก่งอะ
มีตามหาหม้ออยู่คนเดียวอดีศักดิ์ตามหาหม้ออยู่เขาเลยแชทมาบอก
พออดิศักดิ์มาดูใช่จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับนี่ใช่จริงๆฮะแต่ว่าเนื้อไก่ไม่เหลือแล้วฮะ ไก่มันเป็นไก่ชนประมาณสองโล และอย่างไก่ชนต้มกว่ามันจะเหนียวไปตรงเนี้ยแต่ว่ามันหายนี่แหละ ไก่ชนสองโล อ๋อ เครียดตรงที่ว่า
ต้มนานกว่าจะหายเหนียว แล้วมันหายไม่ได้กิน เอาไปพร้อมทัพพีด้วยไหมทั้งชุดทั้งชุดเลย ทั้งหม้อทั้งทัพพีพร้อม แล้วคาดว่าเป็นใคร ไม่รู้เหมือนกันถ้ามันหายตั้งแต่นู้นมาแต่นี่มันไปตั้งที่นู่นอะ อืมความรู้สึก
กว่าจะเคี่ยวกว่าจะหายเหนียวเนี่ย คุณผู้ชมบอกไม่ได้สร้างคอนเทนต์ใช่ไหม
ถ้ามันเกิดขึ้นจริงก็ถือว่าเออโจรคงหิวมากทำ